สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
หลายคนถามมาด้วยความเป็นห่วงนะคะว่าปลายฝนเดือนนี้
ประเทศไทยของเราจะมีพายุเข้าอีกหรือเปล่า
คำตอบคือมีแนวโน้มเป็นไปได้ค่ะคุณผู้ชม
ว่าจะมีพายุสองลูกนะคะก่อตัวบริเวณทะเลจีนใต้ค่ะ
นั่นก็คือพายุจันหอมและพายุหลินฟ้านะคะ
ซึ่งแปลว่าดอกไม้ค่ะและจะพัดเข้าสู่ประเทศไทย
ในช่วงปลายสัปดาห์หน้านะคะก็ต้องมาลุ้นกันค่ะ
ว่าพายุลูกนี้จะกระทบต่อประเทศไทยมากหรือเบานะคะ
คุณผู้ชมคะส่วนฝนที่เข้ามาตกหนักในช่วงนี้
หลายคนบ่นกันเหลือเกินตกติดต่อกันทุกวันเลยค่ะ
ไม่ได้เกิดจากพายุค่ะคุณผู้ชมแต่เกิดจากร่องมรสุมค่ะ
นี่เลยพาดผ่านบริเวณตอนบนของประเทศไทยนะคะ
บริเวณไหนที่ร่องมรสุมพาดผ่านเนี่ยพื้นที่นั้นนะคะจะมีฝนตกหนักนั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมคะสัปดาห์ที่ผ่านมานักอนุรักษ์หลายคนนะคะใจสลายค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าเกิดปรากฏการณ์วานเกยตื้นในออสเตรเลียครั้งใหญ่ค่ะ
แต่หลังจากนั้นนะคะก็มีเรื่องดีๆให้ย้อมใจกันค่ะ
เพราะว่านักวิทยาศาสตร์ในประเทศไอซ์แลนด์นะคะได้ตัดสินใจ
ปล่อยน้องวานเบลูก้าน่ารักแบบนี้นะคะออกสู่ทะเล
แทนที่จะให้มันอยู่ในศูนย์วิจัยนั่นเองค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ